มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของการชุมนุมแถวแยกดินแดงฮะ
รอบนี้ตำรวจตะลึงชาวบ้านก็สะพรึงแถมภาวะด้วย
เพราะเจอวัตถุปริศนาขนาดก้อนเท่ากำปั้น
ก้อนเรียงกันอยู่ข้างโอ่งมังกร

ซ่อนอยู่แถวโอ่งมังกรเลยตรงนี้เอาพิกัดชัดกว่านั้นเนี่ยฮะ
ลูกกลมดูแล้วมันระเบิดเหรอ?
มีทั้งหินและดินนั่นไงระเบิดมีทั้งหินและดินระเบิดไง
เพราะฉะนั้นถ้าหากมันถูกจุดขึ้นมาเป็นระเบิดแสวงเครื่องถูกจุดขึ้นมาเมื่อไหร่
รับรองว่าบึ้มบ้าบึ้มบ้ามไอหินข้างในกระจัดกระจายโดนคนเจ็บคนโดนคนตายโดนบ้านคนพังเสียหายได้ฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซอยจตุรทิศสองแยกยี่สิบห้า
ซ่อนอยู่ข้างโอ่งมังกรเป็นวัตถุที่ว่านี้นะฮะ
เจ้าของบ้านกวาดหน้าบ้านกวาดหน้าบ้านซอกเล็กซอกน้อย
นี่หน้าบ้านตัวเองก็เลยต้องมีการกวาดกวาดมากวาดไปไปเจอสามก้อนนี้
โอ้โหตกใจ ตกใจเลยรีบแจ้งเพื่อนบ้านอ้าวตกใจไปแจ้งเพื่อนบ้านก่อนละครับ
ให้มาช่วยดูเป็นสองตาสามตาสี่ตาดูช่วยกันหลายตาฮะว่าตกลงแล้วเนี่ย
เป็นระเบิดใช่หรือไม่เพื่อนบอกลงความเห็นเรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่คนที่สองไม่ต้องรอโหวตเสียงคนที่สามแล้วกูไปก่อนนะทำไมล่ะพี่
กูใช่แน่นอนระเบิดแน่นอนฮะทางเจ้าของบ้านพี่อ้วน
เลยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีจากนั้นเจ้าหน้าที่มาด้วยความชำนาญ
เหตุการณ์นี้สามารถที่จะระเบิดได้ก็ต่อเมื่อมีการจุดชนวน
แต่เนี่ยมันไม่มีการจุดชนวนดังนั้นผ่าออกมาได้ฮะ
พอผ่ามาก็เป็นเศษหินและก็ดินระเบิดนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าจะเป็นของกลุ่มที่ออกมาชุมนุม
แยกดินแดงแต่ระหว่างที่ยังไม่ได้มีการใช้งาน
ระเบิดที่ว่านี้เอามาซ่อนไว้เพราะไม่กล้าถือไป
เกิดตำรวจโบกรถเกิดตำรวจมีการตรวจสอบ
นี่จะเป็นงานใหญ่ฮะดังนั้นพอมาซ่อนไว้
หน้าบ้านคนชาวบ้านย่านนี้ก็เลยตกอกตกใจ
กับระเบิดสามลูกซุกโอ่งมังกรย่านดินแดงครับ